ดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดบ้างนะคะ ทางตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เปิดยุทธการทลายขุมทรัพย์แก๊งยานรกค่ะ ไปบุกค้นบ้านเป้าหมายถึง สามสิบ จุดใน สี่ จังหวัด
สามารถยึดทรัพย์มาได้กว่าสองร้อยล้านบาทนะคะที่สำคัญค่ะ
ชาวมงค์กลุ่มนี้เนี่ยมีการทำธุรกิจขายสินค้าที่ระลึก
สินค้าราคาถูก ยี่สิบ บาททุกอย่างเป็นฉากบังหน้า แต่เบื้องหลังแล้วพวกเขาคือนักค้ายาระดับสั่งการ
มีเงินหมุนเวียนถึงกว่า สองร้อย ล้านบาทนะคะ ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณวิมลวรรณธรรมภักดีค่ะ
นายสว่างและนายเฉลิมพลพมรวิจิตรถูกนำตัวจากย่านลาดกระบังกรุงเทพมหานคร
และจังหวัดราชบุรีมาอย่างบ้านหรูในอำเภอหัวหิน
จังหวัดประจวบคิริคันซึ่งตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เปิดยุทธการทำลายเครือข่ายยานรกเข้าค้น สามสิบ จุดพร้อมกันใน สี่ จังหวัด
คือกรุงเทพ ราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์และเชียงใหม่
โดยที่จังหวัดเชียงใหม่สามารถจับตัวนายบรรลือพมรวิจิตร
ลูกชายอีกคนของนายสว่างทั้งหมดเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
แนวทางการสืบสวนของตำรวจทราบว่าครอบครัวภมรวิจิตรทำอาชีพขายเสื้อผ้า
และสินค้าทุกอย่าง ยี่สิบ บาทเป็นฉากหน้า แต่เบื้องหลังเขาคือนักค้ายาเสพติด
สั่งการให้นำเข้ายาบ้าและไอซ์มาจากชายแดนภาคเหนือ
เพื่อส่งไปยังประเทศที่สามทางชายแดนภาคใต้ และบางส่วนกระจายมอมเมาคนในประเทศ
พบนางวันเพ็ญสัตธัญญากุลภรรยาคนที่สามของนายสว่างอยู่ในบ้านหรูมูลค่ากว่าสิบล้านบาทและมีชาวม้งที่พักอาศัยอยู่ด้วยกันกว่าสิบคน
ชั้นหลังนี้นะคะจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่คาดว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติดแล้วก็ตอนนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะก็อยู่ระหว่างการตรวจค้นโดยที่มีหนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายจับในการนำค้นในพื้นที่ค่ะ หลักฐานสำคัญที่นำมาสู่การจับกุมและยึดทรัพย์เครือข่ายยานรกในครั้งนี้
สืบเนื่องมาจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำรวจเคยจับกุมนายสว่างและอายัดทรัพย์กว่า เก้าสิบ ล้านบาท
แต่ขณะนั้นหลักฐานไม่เพียงพอเอาผิดได้
ต่อมามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำรวจติดตามจับตัวนายจีระเดชอิสิปรีชา
พร้อมด้วยของกลางเป็นยาบ้า ห้าล้านสามแสนเมตรที่จังหวัดกำแพงเพชร
เมื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินก็พบความเชื่อมโยงไปยังนางวันเพ็ญ
และยังพบด้วยว่าครอบครัวภมรวิจิตรมีเงินหมุนเวียนกว่า สองร้อย ล้านบาท ทุกอย่างผมทำ
ถ้าหนูว่าหนูไปทำแล้วหนูมีตังค์ขนาดที่ว่าอย่างนั้น
สืบสวนจนทราบว่ากลุ่มภมรวิจิตรเป็นชาวม้งพญาเมงรายที่เคยอาศัยอยู่ในภาคเหนือ
รู้เส้นทางการลำเลียงยาเสพติดเป็นอย่างดีก่อนจะผันตัวจากผู้ประสานงานมาเป็นดิวเลอร์สั่งการขนยาเสพติดโดยมีนายบรรลือลูกชายคนโตดูแลพื้นที่ชายแดนภาคเหนือเพื่อสั่งซื้อยานรก
นายเฉลิมพลทำหน้าที่ขนยาเสพติด
ขณะที่บุกจับกลุ่มยังพบด้วยว่านายสว่าง
กำลังสร้างเครือข่ายในจังหวัดราชบุรี
กลุ่มนี้ซึ่งมีผู้ต้องหาหลักนะครับ
ที่ขณะนี้สามารถจับกุมได้แล้วเนี่ยนะฮะ เอ่อ
จะมีการ
มาใช้พื้นที่ของอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเป็นที่พักนะครับ
แล้วก็จะ ทำตัวในเชิงลักษณะของ ให้กลุ่มเครือญาติที่มาอยู่ด้วย
ทำการค้าลักษณะการค้าก็คือขายสินค้าต่าง
ในพื้นที่อำเภอหัวหินอำเภอใกล้เคียง
เพื่ออำพลางว่า มีอาชีพจาก ธุรกิจที่ทำอยู่
แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย จากการสืบสวนก็คือทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ย
กับรายได้ที่มีอยู่ในแต่ละวันเนี่ยไม่สัมพันธ์กัน
ยุทธการทลายขุมทรัพย์เครือข่ายยานรกสยบภัยรี หกสิบสามทับสิบหก
เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานปราบปรามยาเสพติด
เปิดยุทธการในสี่จังหวัดจนสามารถอายัดบ้านหรูยี่สิบสี่หลัง
โฉนดที่ดิน สิบสอง ฉบับ อาคารพาณิชย์ ห้า คูหา รถยนต์ ยี่สิบสอง คัน
บัญชีเงินฝาก ห้าสิบสอง บัญชี มูลค่ารวมกว่า สองร้อย ล้านบาท
วิมลวรรณธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน